มีข่าวที่น่าชื่นชมอย่างมากเลยคุณผู้ชม
น้องออก้าครับลูกชายของพี่เปิ้ลนาคอนเนี่ย
คว้าแชมป์เจ็ดสกีโลกรุ่นอายุน้อยที่สุดนะฮะ

ขวบอะ โอ้โ ห ใช่ฮะโอ้ โหนี่ สร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัวแล้วก็คนไทยด้วยครับ
Champion for junior ski ten to twelve stock, once again, Thailand, Nakara Salasi, A K A Orca. Your new world champion, junior ski ten to twelve. โอ้โห ขนลุก แทนเลยอะ นี่เรากำลังดู แชมป์โลกอยู่นะ
คำนี้คือคุณคือที่หนึ่งสุดในรุ่น
น้องออก้าครับออก้านัคราศิลาชัยครับ
ขึ้นรับรางวัลที่หนึ่งรางวัลแข่งขันเจ็ดสกีโลก
แข่งกันที่รัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกาเมื่อ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วน้องออก้าแค่เก้าเออแค่สิบขวบเองฮะ
ตามรอยคุณพ่อเปิ้ลนาคอนศิลาชัยเลยครับ
เปิ้ลเนี่ยเคยคว้าแชมป์โลกจากสนามนี่แหละ
มาฝากคนไทยแล้วเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ครับ
เปิ้ลนี่น้ำตาไหลเลยฮะหลังจากรู้ว่าลูกชาย
อย่างน้องออก้าเนี่ยคว้าแชมป์มาได้พี่เปิ้ลบอก
สิ่งที่เกิดขึ้นมันเกินฝันไปแล้ว
เปิ้ลเนี่ยตั้งใจให้น้องออก้าลงแข่งตอนอายุสิบห้า
แต่น้องออก้ามาไกลและมาเร็วกว่าที่คิด
สิบขวบนี่คว้าแชมป์ไปแล้ว

แล้วอายุน้อยที่สุดในรุ่นด้วยนะฮะ

รุ่นที่อายุน้อยที่สุดเพราะไม่ง่ายเลยที่จะเข้าที่หนึ่งได้
อันนี้ได้ที่หนึ่งของโลกครับอายุน้อยที่สุดของโลก

แล้วก็รุ่นที่เกินความคาดหมายอย่างรุ่นโปรสปอร์ตสลาลอม
เด็กที่อายุน้อยที่สุดไปแข่งแข่งกับรุ่นพี่เนี่ย
รุ่นโปรออก้าก็คว้าที่สองมาได้โอ้โหรางวัลเพียบนะฮะ
แม่จูนล่ะว่ายังไงแม่จูนกัสมาครับที่เป็นแบ็คอัพ

โพสต์ข้อความเลยบอกออก้าเอ้ยขอบคุณนะลูก
ขอบคุณการฝึกซ้อมความอดทนที่ไม่เคยบ่นเลย
มีวินัยตามตารางที่ป๊าวางไว้
ออก้าได้ทำแล้วก็ประสบการณ์ดีๆครั้งนี้ด้วยตัวเอง
จำมันไว้นะลูกและพัฒนาตัวเองต่อไปโอ้โห อืม
ส่วนอาหารของแชมป์ล่ะมื้อแรกข้าวไข่พะโลฮะโอ้โฮขอบโปรด
โอ้โหนี่มื้ออาหารของแชมป์โลกครับ
พ่อเปิ้ลบอกว่าหลังจากสลบไปเพราะความเหนื่อยล้าจากการแข่ง
ตื่นขึ้นมาลูกชายถามหาไข่พะโล้ก่อนเลยฮะ

นี่สุดยอดนะคือเห็นในไอจีพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลก็จะลงตลอดอะ
เวลาที่แบบน้องไปแข่งต่างคือน้องเขาฝ่าอะไรมาเยอะมาก
ไม่ว่าจะได้รับบาดเจ็บจากการแข่งน้องไม่เคยท้อเลย
พ่อเปิ้ลเนี่ยปั้นออก้ามาตั้งแต่ออก้าสามขวบนะ
ให้เล่นเจสกีให้ลองฝึกดูแล้วก็ตามรอยพ่อ
จนวันนี้น้องสิบขวบน้องคว้าแชมป์ระดับโลกได้เนอะ
รักษาร่างกายให้ดีลูกยังไปได้อีกไกลนะ